คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งสาวคนนี้
แล้วต้องพูดเลยว่าหลังจากที่เธอได้รับอิสรภาพ
ตามที่เราติดตามข่าวหน้าสื่อกันไปคุณผู้ชมค่ะ

โอ้โหคนเยอะมากวันนั้นนะ

รอเก็บภาพการปรากฏตัวครั้งแรกของพิงกี้
พร้อมกับคำสัมภาษณ์ที่เป็นการเปิดใจครั้งแรกด้วย
หลังจากที่เธอได้รับอิสรภาพออกมานะคะ
โพสต์คลิปขณะที่กำลังเก็บมะม่วง
แล้วก็แคปชั่นน่ารักนี่กำลังสอยเลยคุณผู้ชม
มื้อเย็นเราคือมะม่วงเบา
มื้อเย็นเธอล่ะคืออะไร
มะม่วงเบาเนี่ยแถวภาคใต้ก็เยอะหน่อยนะ

แฟนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าดูท่ากินของพิงกี้แหม
ลีลาชิลมากแบบเซียนเลยนะ
กัดเขาให้แบบอุ้ยได้ยินเสียงซี๊ดเลย
เพราะอะไรมะม่วงเบามันเปรี้ยวมาก
เห็นแล้วเข็ดฟันอยากจะออกไปปากซอยบ้าน
ไปหาซื้อมะม่วงมากินบ้างเลยนะฮะ
ไม่ว่าพิงกี้จะอยู่ในลุคไหนอิริย
บทไหนก็ยังดูสวยไม่เปลี่ยนเลย

ใช่นอกจากมะม่วงเบาแล้วค่ะ
สุกสดหน่อยเป็นไง

กินมะเฟืองให้ดูอีกรอบ เปรี้ยวเก่งมากเลยนะ

เป็นแบบสไตล์ชีวิตของไลฟ์สไตล์พิงกี้แบบง่ายๆสบายๆ

รวมถึงผลงานในวงการบันเทิงของเธอด้วยนะคะ
หลายคนเนี่ยไปเสนอเมนูแบบ

พิงกี้ลองกินยำอันนู้นไหม

แค่เห็นพิงกี้กินสองเมนูนี้
ม่วงกับมะเฟืองเรายังอยากกินตามเลยอะ
นี่ได้งานใหม่เป็นเจ้าแม่รีวิวผลไม้เปรี้ยวแล้วนะ